เกมวันนี้ค่ะมีโปรแกรมลงแข่งขันนัดที่สอง

โดยเน้นย้ำกับผู้เล่นไทยทุกคนนะคะ
ให้ระวังการโดนใบเหลืองจากจังหวะปะทะกัน

อาจจะส่งผลถึงโทษแบนในรอบรองชนะเลิศต่อไปค่ะ
และก็จะมีผลต่อการลุ้นเป็นหนึ่งในสามของทีม
ที่จะได้ไปแข่งขันในรายการชิงแชมป์เอเชีย
เพื่อที่จะไปสู่ฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบ ที่ลิทัวเนียต่อไปด้วยนะคะ
โดยทีมฟุตซอลทีมชาติไทยค่ะก็จะเจอกับตีมอลเลสเตนะคะ
ที่เกมแรกแพ้ให้กับเมียนมาไปหนึ่งประตูต่อหกวันนี้นะคะ

ก็จะแข่งขันกันที่สนามพูทอสอินตอร์สเตเดียมนะคะที่กรุงโฮจิมินห์ค่ะ
โดยทีมไทยเกมนี้จะไม่มีคาทาวุฒิหารคำพา
ผู้รักษาประตูที่โดนแบนจากใบแดงในเกมเมื่อวานนี้ค่ะ
ส่วนฟุตบอลเยาวชนนานาชาตินะคะ
แข่งขันกันที่จังหวัดบุรีรำนะคะในรอบแปดทีมสุดท้ายค่ะ
ทีมบุรีรัมยูเนเต็ดเจ้าภาพนะคะ
ก็เอาชนะฟาจิโนโอคายามาจากญี่ปุ่นไปสี่ประตูต่อหนึ่งค่ะ
ก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเจอกับจูบิโลอิวาตะนะคะ
อีกหนึ่งทีมจากญี่ปุ่นอดีตแชมป์รายการนี้สองสมัยด้วยกันค่ะ
ที่สามารถชนะชลบุรี เอฟ ซี มาได้สองประตูต่อศูนย์
แข่งขันกันวันนี้นะคะหกโมงครึ่ง
ส่วนรอบรองชนะเลิศอีกหนึ่งคู่นะคะ
เป็นการเจอกันของหนองบัวพิชยะเอฟซี
เจอกับอัดสัมชันยูไนเต็ดเวลาห้าโมงเย็นค่ะ